ผู้ชายคนหนึ่งที่มุกดาหารคาดว่าหลอนยาบ้า

ลูกแบบลูกเด็กอ่อนเลยแค่เดือนกว่า

เขาพยายามจะเข้าไปช่วยไปเอาตัวกัน
สุดท้ายเนี่ยหนีออกไปแล้วตอนนี้ยังตามไม่เจอนะฮะ
ประตูเปิดมา โอ้เคลียร์ด้วย หัวโง่ แจ็คกับพุ่ง เคลียร์ไหมพุ่งเลย
ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปถึงในตัวบ้านไม่เจอแล้วนะฮะ

หลังจากปิดล้อมกันอยู่สักพักนึง
พอวางแผนแล้วก็ตัดสินใจว่าต้องเข้าไปแล้ว
เพราะว่ามีเมียกับลูกของคนที่ก่อเหตุ
ใช้ปืนจับเมียกับลูกเป็นตัวประกันอยู่ในบ้านอยู่ด้วยเนี่ย
เดี๋ยวจะเป็นอันตรายแต่เข้าไปไม่เจอแล้วนะครับ
นี่เป็นชุดเฉพาะกิจนะฮะอาวุธครบมือนะครับ
เข้าไปตรวจค้นในที่พักของนายวีรพงศ์บุญทวีชื่อเล่นชื่อเล็ก

หลังจากพ่อของเขาแจ้งมาว่าลูกชายเนี่ยคลุมคลั่งจับเมียกับลูกเป็นตัวประกัน นี่ฮะ

ด้านในเนี่ยพบข้าวของกระจัดกระจายหมดเลยนะฮะในห้อง
นี่ฮะ มีนี่มีนมของเด็กด้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
นะแพมเพิร์สมีกระสุนปืนลูกโม่จุดสามแปดตกอยู่ในห้องด้วย
ค่ะ เพราะว่าเขาก็ยิงปงยิงปืนอะไรอยู่ในห้องด้วยนี่นะฮะ
สาเหตุที่ต้องเข้ามาบุกจับตรงนี้เนี่ยพ่อของในเล็กนะฮะ
พ่อชื่อลุงจำนงอายุหกสิบสองโทรไปแจ้งตำรวจบอกว่าลูกชายเนี่ยคลุมคลั่ง
นี่คือพ่อนะฮะบอกลูกนี่คลุมคลั่งจากการเสพยาเสพติด
เหมือนกับมีอาการลักษณะหวาดระแวงไม่ให้ใครเข้าใกล้ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
จนเช้าวันนี้เนี่ยลูกชายเนี่ยอัดคลิป ผ่านโทรศัพท์มือถือ
นี่คลิปนี้นะฮะ ส่งไปให้กับญาติญาติเพื่อนๆนี่
บอกผมไม่ได้เมายาผมไม่ได้หลอนนะแต่ผมไม่อยากให้ใครมายุ่งกับลูกกับเมีย

อีหลีครับเบิ่งเอาเลยครับว่าผมร้อนนะ

ร้อนก็สิถ้าผมจะโอ้ผมสับสนเนี่ยครับ
นอนนอน คือตำรวจมาถึงเนี่ยใช้เวลาปิดล้อมอยู่แปดชั่วโมงนะฮะ
ค่ะ แต่ในเล็กไม่ยอมออกมาไม่ให้เข้าใกล้เลยนะครับ
เพราะว่าเขามีปืนด้วยนะฮะยิงขึ้นฟ้าอยู่หลายนัด
ตำรวจก็ยังไม่กล้าที่จะเข้าไปกลัวว่าลูกกับเมียเขาจะเกิดอันตราย
ลูกแค่อายุเดือนเดียวฮะลูกเขานะฮะ มีเมียที่ถูกจับอยู่ด้วยนะครับ
สุดท้ายเนี่ยทางภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหาร
พันตำรวจเอกชัดชัยวงสุนะ ได้ให้พ่อของนายเล็กกับพี่ชายที่ในเล็กเขานับถือ
มาช่วยเจรจาก่อนทีแรกพยายามเจรจาก่อน
ให้เขาปล่อยลูกกับเมียออกมาให้ออกมาจากห้องให้วางอาวุธ
แต่ก็ไม่เป็นผล เจ้าหน้าที่ก็วางแผนกันอีกครั้งนะฮะ
ว่ายังไงคงต้องเข้าไปแล้วล่ะนี่ครับเตรียมกำลังเตรียมอาวุธให้พร้อม
แล้วก็เข้าไปก็เหมือนภาพที่ท่านเห็นตอนแรก แต่พอเข้าไปด้านในไม่เจอแล้ว
คาดว่าในเล็กเนี่ยฉวยจังหวะช่วงที่เจ้าหน้าที่เนี่ย
ไปประชุมวางแผนกันเอาเมียกับลูกออกมาจากที่พัก
แล้วก็ขึ้นรถ อีซูซูสีบรอนขับหลบหนีออกไป
เส้นทางที่ไปเนี่ยเป็นเส้นทางมุกดาหารกาลสินนะฮะ จนถึงตอนนี้ตามไปก็ยังไม่เจอเลย ค่ะ
พ่อของในเล็กบอกว่า พยายามติดต่อลูกชายตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้
แต่ติดต่อไม่ได้ ก็เลยไปดูที่บ้านอีกหลังหนึ่งที่ตัวเมืองมุกดาหาร
หวังว่าจะไปอยู่ที่นั่นก็ไม่เจอนะคาดว่าลูกชายน่าจะมุ่งหน้าไปทางกาลสิน
ส่วนปมที่ก่อเหตุเนี่ยน่าจะมีอาการหลอนจากยาเสพติด
ฝั่งแฟนเราก็โทรไปอยู่ใช่ไหมครับพ่อ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปดูเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีรวมไปถึงไทม์ไลน์ด้วยนะคะ
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าตัวนายวิรพงศ์บุญทวีอายุสามสิบสองปีผู้ก่อเหตุเนี่ยครับ
ใช้ปืนจุดสามแปด จี้บังคับเมียกับลูกวัยหนึ่งเดือนขังเอาไว้ในบ้านตอนเก้าโมงเช้า
ของวันที่สามกรกฎาคมก็เกลี้ยกล่อมแปดชั่วโมง
โมงค่ะชุดเฉพาะกิจตำรวจภูทรมุกดาหารปิดล้อมบ้านพยายามจะเกลี้ยกล่อมแต่ไม่เป็นผล
นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนายเวียรพงศ์พาลูกเมียหนีขับรถกระบะหนีไปตามเส้นทางมุกดาหารกาลสินนะคะ
จนวันนี้ค่ะตำรวจรู้มาว่านายวีรพงศ์ขับรถ พาภรรยาไปหาเพื่อน ที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น ครับ
ก็คือเป็นเพื่อนที่เคยติดคุกด้วยกันนะคะ ส่งเจ้าหน้าที่ตามไปนะคะ แต่ไม่เจอ อืม
บ่ายสองโมงเจ้าหน้าที่จับสัญญาณโทรศัพท์มือถือของนายวีรพงศ์ ที่อำเภอกุชินารายกาลสินค่ะ
ก็พยายามตามไปอีกพยายามจะไล่ล่าขอความร่วมมือให้ชาวบ้านแจ้งเบาะแส
โมงเย็นมีรายงานว่านายเวียรพงศ์โทรศัพท์หาแม่ บอกว่าจะกลับบ้านเจ้าหน้าที่ก็ตรึงกำลังเฝ้ารอตามบ้านญาติของนายวีรพงศ์นะคะ ครับ นี่นะฮะ
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ยพบว่าล่าสุด
นะฮะ ในเล็กเนี่ยเคยก่อเหตุฆ่าคนตายมาก่อนแล้วนะครับ อืม
นี่คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ที่คุยอยู่ด้วยคือผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับผู้ใหญ่สมสาใจเที่ยง
ผู้ใหญ่สมสาบอกว่าเมื่อวานได้รับแจ้งจากพ่อของในเล็ก
ว่าในเล็กเนี่ยคลั่งกักขังเมียกับลูกวัยหนึ่งเดือนเอาไว้ในบ้าน
แล้วมีปืนด้วยแล้วยังยิงปืนอีกสิบกว่านัดในบ้าน
ก็เลยไปดูกันนะแจ้งตำรวจให้ไปดูด้วย
พยายามเจรจาอยู่นานยังไงก็ไม่เป็นผลไม่ยอมออกมาไม่ยอมปล่อยลูกปล่อยเมีย
ก็กลัวว่าลูกกับเมียของเขาจะไม่ปลอดภัยเพราะว่าในเล็กเนี่ยมีปืน
แม้ว่าจะอัดคลิปมาเนี่ยบอกไม่อยากให้ใครเข้ามายุ่ง
ผมไม่ได้บ้าไม่ได้ร้อนไม่ได้เมา แต่เขาก็ไม่เชื่อใจกันนะฮะ
ผู้ใหญ่สมสาบอกว่าก่อนหน้านี้ในเล็กเคยก่อเหตุยิงคนในหมู่บ้านเสียชีวิตมาแล้วนะฮะ
เมื่อปีห้าเจ็ดนะ แล้วนี่เพิ่งพ้นโทษออกมาได้ปีกว่า
ปกติในเล็กเขาจะอยู่บ้านแม่อีกหมู่บ้านนึงนะ แต่ว่าตอนนี้มาก่อเหตุตรงนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ
ชาวบ้านเขาก็หวาดภาวะกันหมดเพราะว่ายังไม่สามารถจับกลุ่มในเล็กได้เลย
ปกติเลยเขาอยู่บ้านในสมสะอาดนู่น เป็นลูกบ้านของบ้านสมสะอาด
แต่พ่อเขามาอยู่ที่นาอยู่ไร่นา เลยมาอยู่กับพ่อ
เพิ่งมาไปไปมามาระหว่างบ้าน โคกสูงกับบ้านไอ้ นันทวันเนี่ย
เพราะว่าแม่เขามีปลูกบ้านอยู่บ้านโคกสูงอีกหลังหนึ่ง เขาไปไปมามา
ล่าสุดหลังจากเอาลูกกับเมียขึ้นรถกระบะขับหลบหนีไปเนี่ย
มีข้อมูลว่าในเล็กติดต่อไปหาแม่เขาตอนสี่โมงเย็นนะฮะ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารบอกว่า
ในเล็กนี่ยอมปล่อยลูกออกมาแล้วนะ

ปล่อยลูกให้กับเจ้าหน้าที่ที่วัด
รอยพระพุทธบาทภูมิมโนรม
ในตำบลศรีบุญเรืองอำเภอเมืองมุกดาหาร

ค่ะยังไม่ยอมหยุดค่ะยังขับรถหนีต่อ
โอ้โห ก็ต้องตามกันต่อ
ใช่ค่ะตอนนี้บอกว่าตำรวจกำลังตามประกบอยู่ค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ